เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับคนที่มีชื่อเสียงด้วย
ก็เป็นลูกของดาราตลกท่านหนึ่งนะคะ
กลางดึกที่ผ่านมาค่ะลูกชายของนักแสดงตลกโลนซ่าตาติ้งโหน่งนะคะ
ขับรถเก๋งไปชนกับเสาไฟฟ้า
ทำให้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุพร้อมกับแฟนสาวค่ะ
จังหวะที่พ่อเนี่ยมาดูศพลูกนี่ก็ร้องไห้แทบจะขาดใจเลยอะค่ะ
นายวินัยแท่งทองแท้วัย ห้าสิบแปด ปีค่ะ นักแสดงตลกที่รู้จักกันในชื่อล้นซ่าตาติ้งโหน่งเนี่ยนะคะ

พอเห็นร่างไร้วิญญาณของลูกเนี่ยเขาก็รีบตรงเข้าไปกอดศพแล้วก็ร้องไห้ค่ะ
ลูกชายคนนี้เนี่ยชื่อว่านายยุรชัดแท่งทองแท้หรือว่าเอ็ม
อายุเพิ่งจะยี่สิบสามปีเองค่ะ
แล้วไปพุ่งชนกับเสาไฟฟ้าแรงสูงบนถนนสายวัดอำภา
ตะบนคลองใหญ่อำเภอองคารักษ์จังหวัดนครนายก
ก็ทำให้นายเอ็มแล้วก็แฟนสาวเนี่ยเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
ร่างเนี่ยอัดก๊อปปี้ติดคาซากรถยนต์เลยค่ะ
สอบถามผู้เป็นพ่อนะคะนายวินัยก็บอกว่า
ลูกเป็นช่างซ่อมรถจักรยานยนต์อยู่ในตลาดอำเภอองคารักษ์
แล้วก็ซื้อรถกระบะมือสองมาหนึ่งคันแต่เครื่องมันมีปัญหาค่ะ
ติดติดดับดับทางบริษัทก็เลยมายกคืนไปแล้วก็เอารถเก๋งคันใหม่คันนี้
ยาริสสีขาวนี่แหละเอามาให้ขับชั่วคราว
ก่อนเกิดเหตุก็ชวนแฟนสาวนั่งรถออกมาหาข้าวกินที่ตลาดองคารักษ์
จากนั้นก็หายเงียบไปเลยค่ะติดต่อไม่ได้
จนกระทั่งมีคนขี่มอเตอร์ไซค์มาบอกว่าลูกประสบอุบัติเหตุ
ก็ตอนแรกก็อยู่ในบ้านนะก็เขานั่งอยู่กับเพื่อน
แล้วเสร็จแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวจะพาแฟนมาทานข้าว
ก็ออกมาได้สักพักนึงเนี่ยนะฮะแล้วก็เสร็จแล้วพอสักพักหนึ่งก็มีคนขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปบอก
ที่ร้านนะฮะที่ร้านผมบอกว่าลูกชายน่ะเกิดอุบัติเหตุ เกือบตายหรือว่าจะตายอะไรประมาณนี้นะฮะนะฮะ

เมืองต้นนะคะตำรวจก็สันนิษฐานค่ะว่าผู้ตายขับรถมาด้วยความเร็วสูง
แล้วพอถึงที่เกิดเหตุอาจจะหักหลบอะไรบางอย่างค่ะ
รถก็เลยเสียหลักแล้วพุ่งลงข้างทาง
ทำให้ด้านซ้ายของรถฟาดติดกับเสาไฟฟ้าแรงสูง
แล้วก็อัดก๊อปปี้คนขับและผู้โดยสารจนทำให้เสียชีวิตค่ะ